นี่คือคำถามข้อที่สองค่ะมูลค่า สี่พัน บาท
ของทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
ก็ต้องใช้ตัวช่วยอีกเหมือนเดิม
และเป๊กจะตัดสินค้าที่แพงออกให้
นั่นคือ ราคาอยู่ที่ หกสิบเก้าบาท
ทีนี้ ระหว่างแฮมกับขนมปัง
คุณมะม่วงและคุณอ้วนต้องเลือกว่าอะไรถูกที่สุด

เอาล่ะ เลือกแล้วค่ะว่าแฮมเป็นของที่ถูกที่สุด
เป๊กจะเฉลยที่ขนมปังก่อน

จะถูกหรือจะแพงกว่าสี่สิบหกบาท

ค่ะ

และแฮมถูกกว่าหนึ่งบาท

ตอนนี้สะสมไปแล้ว สี่พัน บาท

ตัวช่วยหมดแล้ว

ค่ะ เก่งใจจัง อ๋อ สนุกค่ะ

เข้าไปเลยนะคะเงิน แปดพัน รอคุณอยู่ค่ะ
เพราะว่าข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก
Come on come on come on สลังเกยก
และนี่คือ รูดดอดหรือว่าหลอดดูดนั่นเองนะคะ

อันแรกที่อยู่ตรงหน้าเป๊กคือหลอดงอ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร
ห้า มิลแพ็คสองร้อยสีชมพูฟ้า
แตกต่างกันที่มินนะฮะ
แล้วก็ความยาวนะคุณอ้วน

อันที่สามค่ะเป็นหลอดงอเหมือนกันค่ะ

เป็นคำถามข้อที่สามมูลค่า แปดพัน บาท
ถามเลยค่ะหลอดทั้งสามชิ้นนี้
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ
ง

ใช่เห็นบ่อยคิดว่าร้านค้า ร้านกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ย
นิยมใช้ ใช่ใช่ จะใช้ตัวเนี้ย ก็เลยคิดว่าเขาก็ต้องประหยัดงบเขาอะ
ถ้าอันนี้ถูกที่สุด

ว่าเอามาหลอกแน่เลย
ต้องใช้ความสามารถในการแปลครับ อืม

แล้วอยู่ดีก็ สับสนนิดหน่อย บอกว่าแพงที่สุดอันนี้

คิดว่าอันนี้สีน้ำตาลน่าจะถูกสุดใช่ค่ะ

งั้นคุณมะม่วง คุณคิดว่าหลอดทั้งสามแบบนี้แบบไหนถูกสุด ค่ะ

เป๊กจะเฉลยที่อันที่สามค่ะที่คุณเลือก
หลอดงอ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตร หก มิล แพ็ค สองร้อย สีน้ำตาล
ที่คุณอ้วนและคุณมะม่วงเลือก
ราคาอยู่ที่ สามสิบห้าบาท

และเป๊กจะเฉลยที่หลอดงอจัมโบ้ยี่สิบสี่เซนติเมตรแปดมิลแพ็คหนึ่งร้อยสีใส
ที่คุณอ้วนและคุณมะม่วงไม่ได้เลือก

ราคาอยู่ที่ สามสิบเก้า

หลอดงอ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรห้ามิลแพ็คสองร้อยสีชมพูฟ้า

เพราะนี่คือสินค้าที่คุณอ้วนและคุณมะม่วงไม่ได้เลือก

แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า

สามสิบเก้า เฮ้ยคุณ

จำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

แหกแต่แหกดูรูแตะ ไม้
ขัดแตะ แหกแตะแอบดูรู แอบไหนอะ ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดู
รูแตะ ไม้ขัดแตะแหกแตะแอบดูรูแตะ เนี่ยพูด คุณด้วยครับ ผมอยากให้แฟนคุณลองฝึกพูดนะ speak ครับ
ไม้ขัดแตะ ไม้ขัดเต็ก

แหกดูรูแตะ แฮกเกอร์แตก
ยานัดหมอมี ยานัดหมอมี
แก้ฝีแก้หิด แก้ปีแก้กิ
ยานัดหมอชิด ยานันบิชิ แก้หิดแก้ฝี แก้ฝีแก้ฝี เก่งมาก ไม่ได้ถ้าตัวนี้มานะจียอนตายเอาเลย ถ้าตัวนี้มานะจียอนถึงก็ตาย อ้วนดันเข้ามาเลยใช่เขาเล่นด้วย
เฮ้ยทำไมร้านเรานี่นะ ลูกค้าดิฉันจะบอกให้เจ๊เปิดไป car care เลย ทำไม
แล้วก่อน ในเมื่อขายไม่ได้ล้างรถดีกว่ากูว่า ลูกค้าไม่เข้าเลยแล้วขยะ เออ
งานเลยดิอ้าวเขาเป็นคนเหนือเขาก็ต้องชอบอู้ดิ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนักคอมอย่าเพิ่งไป เอายังเอายัง เอายัง ฮะ เนี่ย

ก็ วันนี้เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ตกลง
กอย่าด้วย นะ

เฮ้ย โจรงัดห้องนิกกี้เหรอ

แล้วโจรโจรมันเข้ามาทำอะไรบ้างอะลูก
โอ๊ยมันย่องมาตอนหนูหลับ เออ
เขาจับเขาจูบเขาลูบ
เขาคลำเขาขยำเขาขยี้

ชาชาชาหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม

น้องเขามาเดือดร้อนจะมาร้องเพลงบ้าหรือเปล่า

โอ้โห หนูโดนขนาดนี้ตกใจสิคะพี่บอล

โอ้ นะ

ไม่แบ่งบ้างเลย